ข่าวค่ะคุณผู้ชมค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปภาพภาพนี้
บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องอมยิ้มไปตามตามกันอย่างแน่นอนไปดูเลยค่ะ
พี่โจ้เขาเป็นแฟนเก่าปูปายา ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
คนที่อยู่ในคลิปนี้ก็คือเจ้าพ่อแรปเปอร์พี่โจอีบอยนั่นเอง
ซึ่งในคลิปนี้สาวปูได้เขียนข้อความบอกเอาไว้นะว่า
ปีผ่านไปพี่ไม่เคยร้องเพลงนี้ให้ฟังเลย

ฟังแล้วดีใจที่ได้เจอมากแล้วก็แท็กไปที่ไอจีของพี่โจอี้บอยนะคุณผู้ชม
คือจะไม่ให้สาวปูดีใจได้ยังไงอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป
คู่นี้เนี่ยเขาเคยเป็นแฟนกันเคยคบหาสมาคมกันอยู่นานหลายปีเด้อ
คือก่อนที่ทั้งคู่จะประกาศแยกทางกันเนี่ยเขาก็มีกระแสใช่ไหม
เรื่องข่าวลือมือที่สามที่ทำให้ความรักของทั้งคู่ต้องจบลงไป
ทำเอาทั้งคู่เนี่ยเฮิร์ตสุดสุดนะคะประกอบกับตอนนั้นพี่โจอี้บอยเขาก็แต่งเพลง
ถึงร้ายก็รักจำได้ใช่ไหมเพลงนี้โด่งดังมากนะคะ
นะใช่ซึ่งเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยว่าเพลงนี้เนี่ยนะ
เขาแต่งขึ้นมากลั่นออกมาจากหัวใจเขาเลยมาจากความรู้สึกอัดอั้นต่อรักขมกับสาวปู
พี่โจอี้เคยโพสต์เคยบอกเอาไว้แบบนี้ตอนนั้นโดยเนื้อหาเนี่ยก็เป็นการตัดเพาะความรักแกมประชดประชันนิด
นิดว่าตัวเองเนี่ยเออไม่ใช่เป็นพระเอกเป็นผู้ร้ายที่ไม่เคยดูดีในสายตาใคร
แต่สุดท้ายเนี่ยยังไงก็รักเธออยู่ดีถึงจะไม่ใช่พระเอกก็ตาม และจะไม่ให้สาวปูดีใจได้ยังไง
เพราะว่าเพลงนี้แต่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลายปีผ่านไปนะคะ คือพี่โจอี้เนี่ยตั้งใจที่จะแต่งเพลงนี้เพื่อง้อเธอ
แล้วตอนนี้ก็นำกลับมาร้องอีกครั้งเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาในงานปาร์ตี้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ปูเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์

คือสิบหกปีผ่านไปพี่โจอี้นำมาร้องให้สาวปูฟังต่อหน้าแบบนี้จะไม่ให้ปูดีใจได้ยังไงล่ะคะพี่ขา

ตอนนี้เขาก็เหลือแต่มิตรภาพที่ดีให้กัน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโอ้โหนานเหมือนกันนะสิบหกปี
โอ้โหก็จำได้แรกพี่เป็นนักข่าวถือไมค์วิ่งตามสัมภาษณ์เขาอยู่เลยอะ

ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะคะ